ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุบนถนนงามวงวานนะฮะ
ซึ่งก็มีทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิตตกลงสาเหตุเป็นอะไร
ยังไงกันแน่นะครับแล้วผู้ที่ขับรถชนเขาจะรับผิดชอบอย่างไร
นะครับเพราะว่าก็ยังไม่มีใครเจอเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ
กรณีอุบัติเหตุรถเบ้นสีดำนะครับที่ขับมาบนถนนงามวงวานขาออกนะฮะ
ก่อนถึงใต้ทางด่วนงามวงวานนะครับแล้วก็ไปชนท้ายรถกระบะคันหนึ่งนะฮะ
แล้วก็พุ่งไปชนรถยนต์อีกคันหนึ่งกับจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกเจ็ดรายนะครับ
ที่สำคัญก็คือกระบะคันแรกที่ถูกชนเนี่ยโอ้โหหนูน้อยวัยเจ็ดเดือนอะ
ใช่เห็นภาพเลยว่ากระเด็นตกลงมาเนี่ยค่ะ ใช่ คนก็เป็นห่วงกันมาก
คุณตาคุณยายที่มาในรถคันนี้ก็เจ็บนะครับส่วนคนขับรถเบนส์
คันเกิดเหตุคันก่อเหตุเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
แล้วก็บอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเพราะว่าขณะที่ผมขับรถอยู่เนี่ย
ผมไม่ได้ขับเร็วไม่ได้ดื่มแล้วขับอะไรทั้งสิ้น
แก้วน้ำมันตกแล้วไปค้างอยู่ใต้แป้นเบรกพอดีอืม
เหยียบเบรกไม่ลง เบรกไม่ได้ แต่คนก็ไปดูภาพคลิป ค่ะ
เอ๊ะไฟเบรกท้ายรถมันก็แดงอยู่นี่ อืม ใช่ช่วงจังหวะที่พุ่งไปชนอะ
คือไฟเบรกขึ้น เนี่ยจังหวะนี้นะฮะเดี๋ยวจะเห็นว่าเห็นไหม
อันนี้ก่อนชนนะคะ ก็เหยียบได้นี่ ใช่ไหมจังหวะ ขับพุ่งไปก็ยังบิ
ก็ยังเหยียบได้อยู่ อืม นะฮะก็ว่ากันไปนะครับ
ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าแต่ละด้านแต่ละฝ่ายวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบแปดพฤษภาคมช่วงเย็นเย็น
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณระวีการแก้ววิจิตรไปเยี่ยมน้องดาริน
วัยเจ็ดเดือนที่โรงพยาบาลนนทเวศเด็กที่กระเด็นออกมาจากรถกระบะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่งต่อให้ผู้หญิงคนหนึ่งก็พาขึ้นมอเตอร์ไซค
ส่งโรงพยาบาลกลัวว่าน้องจะเป็นอะไรได้คุยกับคุณแม่ของน้องด้วยนะครับ
แม่บอกว่าน้องมีแผลที่หน้าผากนะฮะ ภายนอกเนี่ยมีแค่นี้
แต่แพทย์ขอดูอาการอย่างใกล้ชิดก่อนเพราะกังวลว่าอาจจะมีภาวะเลือดออกในสมอง
ว่าอาการแทรกซ้อนอื่นเพราะว่าเด็กเนี่ยดูยากนะ
หากพบความผิดปกติถ้าอยู่โรงพยาบาลมีอะไรก็ช่วยได้ทัน
แม่บอกว่าหลังจากรู้ว่าลูกกระเด็นออกมานอกรถ ตอนนั้นเนี่ยตกใจมากนะครับ
อ่าซึ่งยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เวลามีลักษณะแบบนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยเด็กเนี่ยสาหัสนะ
ก็ถือว่าโชคดีที่ลูกไม่เป็นอะไรมาก
คือดารินกระเด็นออกนอกรถเลยคือความคิดเราทุกเคสที่เราได้เห็นว่ากระเด็นออกนอกรถก็ส่วนใหญ่ก็ ก็สาหัสมาก
จนถึงไม่รอดค่ะเราก็คิดว่าลูกเราต้องหนักมากมากจริงจริง
แต่คือแบบ เขาก็ยังมีบุญของเขาที่ยัง เกิดเหตุการณ์แล้วเขายังโอเคได้ในระดับนี้ค่ะ
เด็กหญิงดารินวัยเจ็ดเดือนนะครับคุณแม่บอกว่าหลังเกิดเหตุยังไม่ได้เจอคนขับรถเบนส์เลยนะครับ
แต่ว่าทนายความของฝั่งของคุณแม่เนี่ยได้ติดต่อไปหาคนขับแล้ว
ก็มีแม่ของคนขับรถเบนส์ที่รับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ พูดมาลักษณะประมาณว่าก็ให้ไปคุยไปเคลียร์กับประกันของรถเอา
หลังจากนั้นทนายความก็ติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอนัดเจรจาแม่คนขับรถเบนซ์ก็รับสายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วแจ้งว่าลูกชายตอนนี้ไปงานศพของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในรถอีกคันนึงจะกลับถึงกรุงเทพช่วงค่ำวันนี้
เด็กหญิงดาริน น้องเขาอยู่กับตากับยายในรถกระบะคันแรก ฝ่ายคนขับเนี่ยเขาไปงานศพของรถอีกคันหนึ่งนะครับ
คู่กรณียังรับปากนะครับว่าเดี๋ยวจะมาเจรจาสองทุ่มนะฮะช่วงค่ำวันนี้ ก็หวังว่าจะมาตามนัดนะคุณแม่บอกนะฮะ
อยากจะให้เจรจากันทั้งสองฝ่ายนะครับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรแล้วทำไมตอนนั้นไม่หยุดไม่จอดลงมาดูคนเจ็บบ้างอันนี้แม่เขาติดใจ
ค่ะ ติดต่อไปก็โทรไปก็เจอเป็นคุณแม่ของเขารับโทรศัพท์เขาก็บอกว่าให้ติดต่อประกันเลยค่ะทางเราเองก็เลย
อย่างเงี้ยค่ะทางทางเขาไม่รับอะไรเดี๋ยว
ขอให้ไปผลักให้เราไปคุยกับประกันเลยอะไร

คุณก็ไปติดต่อประกันเอาอะไรอย่างนี้

เพราะว่าวันนี้ทั้งวันคือยังติดต่อเขาไม่ได้เขายังไม่รับโทรศัพท์ค่ะ
ก็มีให้ทนายโทรไปเหมือนเดิมแหละค่ะก็ยังเดี๋ยวรอก่อน
เขาอาจจะอยู่ระหว่างการเดินทางค่ะก็รอให้เขาเข้ามา
ถ้าเราได้เจอกันได้คุยกันก็อยากจะให้คุยกันด้วยดีแล้วก็เอ่อ
เคลียร์กันเรื่องของค่ารักษาค่าเอ่อ
ใช้จ่ายอื่นอื่นที่นอกเหนือจากประกันต้องจ่ายอะค่ะว่าจะเอ่อ
มีการชดใช้ยังไงแล้วก็จะรับผิดชอบกันยังไงค่ะ
เนี่ยค่ะคุณแม่ของหนูน้อยวัยเจ็ดเดือนก็บอกว่าคืออยากคุยนะ
อยากจะเจรจากับคนขับรถเบนท์คันเกิดเหตุนะอืม
คือมันด้วยความรู้สึกด้วยไงมันไม่เหมือนกับคุยกับแม่
คุยกับท่านนายหรือคุยกับคนอื่นคุยกับเจ้าตัวเองมันได้รับรู้ความรู้สึก
เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่ลูกของเธอไง
มันหลายคนเจ็บเจ็บแปดคนอะ
ก็คือพ่อแม่ของเธอด้วยอะ เนี่ยคุณตาวัยหกสิบแปดนะคะ
คนขับรถกระบะค่ะก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้ว
ยังต้องนอนพักฟื้นอยู่ครับคุณหมอผ่าตัดแขนขวานะคะ
แขนขวาหักเส้นเอ็นขาดแขนซ้ายกระดูกแตก
เดี๋ยวต้องผ่าตัดดามเหล็กคุณยายก่อนหน้านี้เลือดข้างในสมอง
อาการยังน่าเป็นห่วงคุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
อีกสองสามเดือนเนี่ยค่ะเขาเจ็บกันหนักนะคะ
ส่วนที่มีข่าวบอกว่าตำรวจตรวจเจอแก้วน้ำที่คนขับรถเบนท
ให้การกับตำรวจว่าช่วงจังหวะเกิดเหตุ
แก้วน้ำตกลงไปขวางคันเบรกเนี่ยนะคะเธอก็บอกว่าล่าสุดเนี่ย
ทางรองผู้กำกับสพรัฐนาธิเบศให้ข้อมูลว่ายังไม่เจอแก้วน้ำนะคะ
คือตำรวจณตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่เจอแก้วน้ำตามที่คนขับรถเบนท์กล่าวอ้างค่ะ
สรุปคือยังไม่เจอแก้วน้ำนะคะแล้วก็คือเจอตรงนั้นมีแค่รอยน้ำเปียก
และหลอดหนึ่งอันแค่นั้นค่ะยังไม่เจอแก้วน้ำค่ะ
อันนี้คือผู้กำกับรองผู้กำกับเป็นคนบอกค่ะใช่
เราก็ไปถามย้ำกับรองผู้กำกับให้อีกรอบหนึ่งค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพันธุ์ตำรวจโทปริญญาสุคันธวิพัฒน์
รองผู้กำกับสพรัฐนาธิเบศก็ให้ข้อมูลว่าเรื่องของแก้วน้ำอะนะคะ
ที่คนขับรถเบ้นบอกว่าเป็นแก้วน้ำเก็บความเย็น
มันตกลงไปไปขวางคันเบรกทำให้เหยียบเบรกไม่ได้เนี่ย
ตำรวจก็ยังยืนยันย้ำกับทีมข่าวของเราว่ายังไม่เจอแก้วน้ำค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าเชื่อว่ามีแก้วน้ำค่ะครับ
เชื่อว่ามีแก้วน้ำตามที่คนขับรถเบ้นบอก
เพราะว่าเท่าที่ตรวจสอบภายในรถเบื้องต้นนะคะเจอหลอดอืม
มีรอยน้ำที่บริเวณคันเร่งแล้วก็ที่บริเวณคันเกียร์
มีรอยแบบนี้รองผู้กำกับก็เลยให้ทีมข่าวของเราดูภาพ
ตามรายงานข่าวเป็นลักษณะที่คล้ายว่าคนขับรถเบนท์ก้มลงไปหยิบแก้วน้ำด้วยซ้ำ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุคล้ายกับแบบนี้นะคะ
บอกว่าเป็นแก้วน้ำเก็บความเย็น มันก็เป็นแก้วแข็งแข็งอะ

แต่แก้วน้ำเนี่ยยังไม่เจอนะทีเนี้ย
คือมันมีข่าวเมื่อช่วงบ่ายคือตำรวจไปให้สัมภาษณ์กับสื่อที่นึงไง
ก็เลยอาจจะเข้าใจผิดกันว่าเจอตัวแก้วน้ำแล้ว
แต่ไอ้ตัวแก้วน้ำเนี่ยยังไม่เจอ อืม ยังค่ะมีแค่รอยน้ำค่ะ
ส่วนกรณีที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าขับมาเร็วหรือเปล่า
รองผู้กำกับก็เลยให้ทีมข่าวของเราดูคลิปอีกคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปก่อนเกิดอุบัติเหตุนะคะลองดูค่ะ
คือรถเยอะช่วงจังหวะเวลานั้น

คือเหมือนกับตำรวจก็จะให้ดูว่าตอนที่มาตรงนี้มันก็ไม่ได้เร็ว
ใช่แล้วก็จังหวะตรงนั้นยังเหยียบเบรกได้
แก้วน้ำน่าจะยังไม่หล่นหรือว่าหรือว่ายังไม่ได้มีปัญหาอะไร
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าตรงนี้ก็เหยียบเบรกปกติ

แต่ช่วงเวลานั้นนั่นแหละก่อนที่จะชนกระบะนั่นแหละ
จังหวะพุ่งไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ซึ่งเขาอ้างว่าแก้วน้ำมันไปค้างที่ตัวเบรกนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทปริญญาวิเคราะห์ให้ทีมข่าวฟังนะครับบอกว่ารถเบนส์ไม่ได้เร็วตั้งแต่แรกนะครับ
เหมือนกับมีช่วงหนึ่งขณะไปขับอยู่เลนขวาสุดเนี่ย รถกระตุกครั้งหนึ่ง
ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าตอนนั้นจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันทั้งหมดนะครับ

ก็คือนายนิรัติภูมิลาบผลเหม

เดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดก่อน

บางคนก็ไปขุดคุยตามโซเชียลบอก
ไม่ใช่คนขับรถมั้งเห็นมีไฮโซไฮโซมีจัดงานวันเกิด เป็นไฮโซ ใช่
คนใหญ่คนโตไปมอบดอกมงดอกไม้เยอะแยะเนี่ยนะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีนะครับไม่ว่าคนขับรถจะให้การอย่างไร
ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นแล้วสามข้อหานะครับ
ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ
เบื้องต้นคนขับรถเบนส์บอกว่าจะมารับทราบข้อกล่าวหาวันอังคารที่สี่มิถุนายน
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคนเสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ
ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดลำปางแล้ว
หญิงสาวคนขับรถเก๋งคันที่สองนะที่ถูกรถเบ้นชนนะ
ทีมข่าวสอบถามข้อมูลเธอบอกว่า กระดูกสันหลังร้าวไปสี่ซี่ตอนนี้เจ็บแถวเอว
หลังเกิดเหตุเธอเป็นคนเดียวที่ได้เจอคนขับรถเบนส์เจอที่สพรัฐนาธิเบศ

ซึ่งเขาตกลงจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้ทั้งหมดรับปากว่าจะมาเจรจาด้วยหลังจาก หายจากอาการบาดเจ็บกัน

มีอีกคนนึงบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่โดน

อันนี้บาดเจ็บเอ็นข้อมือฉีกอาการสาหัสเช่นกัน
ผู้สื่อข่าวของเรายัง รอติดตามผลการเจรจาระหว่างคนขับรถเบนส์กับญาติของ น้องดาริน

ก็ปรากฏว่าคนขับรถเบนส์ไม่ได้มานะครับสองทุ่มที่โรงพยาบาลเนี่ยให้ญาติกับเพื่อนมาแทนนะครับ
เจรจากับคุณแม่ของเด็กหญิงดารินแล้วก็คุณตาคุณยายโดยบอกว่ายังไม่เสร็จธุระงานศพที่ไป
งานศพของคนเสียชีวิตที่ลำปางอืมอ่า
เจรจากันอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับญาติก็บอกว่าก็มาแสดงความเสียใจ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายก็ยังไม่สามารถระบุได้อ่า
ต้องให้คนขับรถเบนส์เขามาตัดสินใจเองคนขับรถเบนส์ก็ฝากบอก
ฝากยืนยันมาว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดอ่า
ส่วนแม่ของน้องดารินก็บอกว่ายังไม่พอใจนะ
ท่าทีในวันนี้เนื่องจากคนขับรถเบนส์ไม่มาเองนะครับ
เดี๋ยวนะวันวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอโทษนะคะ คุณเป็นทนายใช่ไหม ให้ให้ผู้เสียหายเขาคุยกัน ก่อน คุณก็เป็นขอ
เห็นไหมครับเขามาแสดงความเสียใจจริง
ใช่ค่ะขอบคุณมากที่คุณมาแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวเรานะคะ
ก็คือตอนนี้สิ่งที่แอมต้องการคือแอมต้องการคุยกับคนขับ

โอเคแอมถามก่อนว่าคนขับจะสะดวกมาวันที่เท่าไหร่
ช่วย บอกทีถ้าตอนนี้ยังไม่รู้

ขอร้องให้ช่วย รับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะคะ
จะเท่าไหร่ก็คือคุณต้องมีเสนอมาก่อน
คือเราไม่อยากมาพูดว่าลูกเรากี่บาทกี่บาทอย่างนี้มันไม่ใช่
เข้ามาโดยยังไม่ได้แจ้งอะไร

เข้ามาเมื่อเช้า ต้องขอโทษต้องขอโทษจริงครับ พี่คะทางพี่ได้คุยกับคนขับหรือยังเอ่ยทาง ขอโทษ
จริงนะคะตอนนี้

เด็กหญิงดารินเขาก็ยืนยันว่ายังไงก็จะเจรจากับคนก่อเหตุ

ใช่เป็นเรื่องของความรู้สึกด้วย

การจะพูดคุยเจรจากันในเรื่องแบบนี้นะครับ